คือสถานการณ์เริ่มตึงเครียดมากยิ่งขึ้น
ทีนี้หลายประเทศก็เริ่มวิตกกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะคะ
อย่างล่าสุดนะคะรัฐบาลฝรั่งเศส
ได้มีการประกาศเตือนภัยระดับสูงสุด
เตือนภัยเรื่องของการก่อการร้าย
เนื่องจากว่าเมื่อสองวันก่อนมีเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณยี่สิบ
เอามีดไปแทงครูจนเสียชีวิต
แล้วก่อนที่เขาจะก่อเหตุเขาตะโกนคำว่าอัลลอฮอักบัต
ซึ่งแปลว่าอัลเลาะห์ยิ่งใหญ่ที่สุด
นี่ค่ะก็เลยไม่แน่ใจ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกี่ยวเนื่องกับความรุนแรง
อิสราเอลและปาเลสไตน์หรือเปล่า

ยกระดับเตือนภัยต่อต้านก่อการร้ายสู่ระดับภาวะฉุกเฉินการโจมตี
ซึ่งเป็นระดับเตือนภัยต่อต้านการก่อการร้ายสูงสุด
เหตุการณ์นี้ค่ะผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบ
เอามีดแทงคุณครูจนเสียชีวิต
แล้วก็ไล่แทงเหยื่อได้รับบาดเจ็บสามคน

ทางตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศสเมื่อ สิบสาม ตุลาคม
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในโรงเรียนซึ่งผู้ชายที่ก่อเหตุเคยเรียนอยู่ที่นี่
แล้วก็ในเมืองนี้ค่ะชื่อว่าเมืองฮารา
ประชากรส่วนใหญ่มีทั้งชาวยิวและชาวมุสลิม
ครูที่ถูกแทงคือนายโดมินิกแบนาเป็นชาวฝรั่งเศสนะคะ
ตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุชื่อว่านายโมฮามัติโมกุสคอฟ
จริงแล้วเขาสัญชาติรัสเซียนะคะผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
แต่ก่อนก่อเหตุอย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชม
เขาตะโกนเป็นภาษาอารับว่าอัลลอฮุอักบัตซึ่งแปลว่าอัลเลาะห์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด
ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสประนามการก่อเหตุในครั้งนี้นะคะ
และเรียกร้องให้ชาวฝรั่งเศสรักษาความสามัคคีเมื่อเผชิญกับเหตุการณ์ความรุนแรง
คือตำรวจเชื่อว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเชื่อมโยงกับความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ระหว่างกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส
ด้านธรรมเนียบประธานาธิบดีฝรั่งเศสก็แถลงว่าตอนนี้ได้มีการระดมกำลังทหาร เจ็ดพัน กว่านาย
รักษาการภายใต้ปฏิบัติการในพื้นที่ซึ่งจะดำเนินการไปจนถึงวันจันทร์ช่วงเย็นๆ
ส่วนพิพิธภัณฑ์ลูฟในกรุงปารีสประกาศปิดวันเสาร์
เหตุผลก็คือเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
โศกของพิพิธภัณฑ์ลูฟบอกว่าได้รับข้อความที่ระบุว่า
มีความเสี่ยงภัยต่อพิพิธภัณฑ์และนักท่องเที่ยวที่จะมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ ครับ
ทีนี้ค่ะได้ข้อความมาแบบนี้เลยตัดสินใจว่าอบพยพนักท่องเที่ยว
ปิดการเข้าชมตั้งแต่เมื่อวาน ส่วนพระราชวังแวร์ซายก็อพยพนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ
และปิดทำการชั่วคราวเช่นเดียวกัน
คือสถานที่ท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆหรือคนเยอะๆอะค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะปิดเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
แล้วคนก็เดินทางกันไปเยอะด้วยนะฮะสถานที่เหล่านี้เนี่ยดังทั้งนั้นเลยนะครับใช่ค่ะ